อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่กระบี่เมื่อคืนนี้
เกิดเหตุกับครอบครัวนึงเพราะว่าลูกเนี่ยคือเมายา
เมาหนักมากแล้วก็จะทำร้ายแม่แท้
ทีนี้พ่อเลี้ยงเห็นค่ะก็เอาอาวุธปืนไทยประดิษฐ์มายิง
ท้ายที่สุดลูกเลี้ยงก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือชายวัยสามสิบห้า

ผู้ก่อเหตุพอก่อเหตุเสร็จไม่ได้หนีไปไหนค่ะคุณผู้ชม
ยังนั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉิน
โดยนายทวีศักดิ์ก็ให้การรับสารภาพนะคะบอกว่าตอนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ลูกเลี้ยงคือนายบุญรักษ์กับนายทวีศักดิ์เนี่ย
ก็ยังนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้านอีกสองสามคนอยู่ที่หน้าสาลาหน้าบ้านนี่แหละ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวนายทวีศักดิ์ผู้เป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
กลับมานอนก่อนมีเสียงดังเอะอะโวยวายขึ้น
เพราะว่าลูกเลี้ยงเมามากไปทะเลาะกับภรรยาของนายทวีศักดิ
แล้วก็อารวาสด้วยค่ะทำลายข้าวของทำลายรถจักรยานยนต์
พอภรรยาไปห้ามอ้าวก็กลายเป็นว่าลูกอะ
จะทำร้ายแม่ตัวเอง ทีนี้นายทวีศักดิ์ก็เลยจะไปช่วยห้ามปราม ครับ
แต่ว่าลูกเลี้ยงเนี่ยชกแล้วก็ทำร้ายนายทวีศักดิ์ที่เป็นพ่อเลี้ยง
นายทวีศักดิ์ก็เลยหยิบปืนยาวแบบไทยประดิษฐ์ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆมาขู่ก่อนนะ
ตอนแรกยังไม่ได้ยิงนึกว่าลูกเลี้ยงจะหยุดเมื่อเห็นปืน
แต่ปรากฏลูกเลี้ยงไม่หยุดค่ะเดินเข้าประชิดตัวนายทวีศักดิ์จะทำร้าย
ทีนี้นายทวีศักดิ์ก็เลยลั่นไกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสองสองไปหนึ่งนัด
จนนายบุญรักลูกเลี้ยงเนี่ยล้มลงหลังจากนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่

โรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัย

โรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัยโรงพยาบาลวิทยาลัย

ก็คือนายบุญรักกันหกุลเนี่ยญาติก็ได้นำไป

ปริกตำบลทับปริกท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ ครับ